เอาไปที่โคราชครับเมื่อกี้น้ำแข็งโปรยเอาไว้ใช่ไหม
หลวงตาอายุเจ็ดสิบเก้าหลวงตานะหลวงตา
แต่ถูกพระรุ่นน้องหลวงตาประมาณหลวงลุง
หลวงตาเดี๋ยวหลวงตาช่วยกวาดกุฏิหน่อยนะ
โอ้โหท่านขันแตก ไม่ขันติแล้วขันแตก
โกรธครับไปเอาปืนลูกซองมายิงปั้งครับใส่ท้ายทอยเลยครับโอ้โห
โอ้โหหลวงลุงโดนเข้าไป เดี๋ยวก่อนนะพระมีปืนเหรอ?
ก็ไม่รู้เนี่ยฮะที่เกิดเหตุอยู่ในวัดใหม่อำภาวัน
อำเภอเมืองนครราชศรีมาพระเรืองศักดิ์ลอดกระโทกอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับ
ยืนรอมอบตัวอยู่แล้วก็มีปืนไทยประดิษฐ์ที่ใช้ก่อเหตุนั่นแหละ
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บคือพระสมพร ทองคอนบุรีนะครับ
อายุห้าสิบปีโอ้นี่ทั้งสองรูปนี่นะคนเดิมในโคราชทั้งคู่นะ
รอดกระโทกคนหนึ่งทองคอนบุรีคนหนึ่งนะ
พระลูกวัดเดียวกันนี่แหละถูกยิงอาการสาหัส
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชไปก่อนหน้านี้ครับ
เบื้องต้นทราบว่าหลังจากพระนะครับในวัดเนี่ยทำวัดเช้ากันแล้ว
พระสมพรคนได้รับบาดเจ็บนะนะครับแม้จะอายุน้อยกว่า
แต่บวชก่อนไงพรรษามากกว่าก็แจกงานเนี่ย
งานทำความสะอาดให้พระเรืองศักดิ์ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ
แล้วอายุมากกว่าก็จริงแต่พรรษาน้อยกว่า ท่านไม่พอใจครับ
กลับไปกุฏิไปเอาปืนมายิงใส่พระสมพรนะครับกำลังถูพื้นอยู่
เหตุเกิดตีห้าเมื่อวานนี้ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดดังกล่าวครับ
จนเกิดเหตุนะอยู่หน้าห้องน้ำจุดเกิดเหตุอยู่หน้าห้องน้ำชั้นสอง
ของสาราการประเรียนอดีตพระลูกวัดเพิ่งศึกไปนี่
เพิ่งศึกไปนี่นะคุ้นเคยกับพระทั้งสองรูปมาเล่า
เออเออถ้าอย่างนี้พอจะ ฟังรับฟังได้
บอกทั้งสองคู่นิสัยดีขอขออภัยทั้งคู่นิสัยดี
ทั้งสองรูปนิสัยดีไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน
โอ้โหได้ยินเรื่องแบบนี้ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากเลย
แต่ไปเยี่ยมพระสมพรมาแล้วนะท่านปลอดภัยปลอดภัยแล้ว
พระสมพรเล่าให้ฟังบ้างนะฮะบอกว่า ตอนถูพื้นอยู่ได้ยินเสียงดัง
นึกว่าหม้อแปลงระเบิดสักพักนะครับ ก็ฟุบลงกับพื้น
พอแงนหน้าขึ้นมาดูครับเห็นพระเรืองศักดิ์ถือปืนอยู่
แล้วกำลังจะเอากระสุนใส่รังเพลิงเข้าไปอีกจะจ่อยิงนัดที่สองอะ
ก็เลยนะครับใช้เรี่ยวแรงที่มีอยู่ที่เหลืออยู่นะครับ
เอาไม้ถูพื้นตีกระบอกปืนจนกระบอกปืนมันตกลงพื้น
แล้วก็เข้าไปพยายามจะแย่งปืนนะครับแล้วจู่ก็หน้ามืดล้มลงนะครับ
ได้ยินเสียงท่านเจ้าอาวาสอยู่ไกลๆส่วนนิสัยของพระเรืองศักดิ์
คนเล่าอ้างนะคนเล่าอ้างบอกว่าไม่ค่อยสำรวม
แล้วไม่รู้ไปเอาปืนมาจากไหนเคยมีคนบอกว่า
ท่านน่าจะมีอาการทางประสาทหรือเปล่าผมไม่ได้กล่าวหานะ
นี่คนเขาเล่านะคนในวัดเขาเล่าแต่ส่วนตัวไม่เชื่อ
เพราะว่าพระเรืองศักดิ์เนี่ยเรียนจนจบปริญญาตรีนะนะครับ
คาดว่าน่าจะเกิดจากปัญหาถือทิศถิแหละเพราะว่าพระเรืองศักดิ์เนี่ยอายุมากกว่า
คงจะไม่พอใจที่ถูกพระอายุน้อยกว่าสั่งให้ทำงานนะ
แต่พรรษามากกว่าไงนะครับพระอธิการอุดมเจ้าอาวาสวัดเล่าบอกว่า
ขณะเกิดเหตุพระสมพรบอกกับพระเรืองศักดิ์บอกว่าหลวงตาวันนี้บ่ายสาม
ช่วยกันทำความสะอาดนะครับเพราะหลวงตาไม่ได้ทำสองวันแล้ว
เนื่องจากพระเรืองศักดิ์ไม่อยู่วัด
น้ำเสียงก็พูดแบบนี้นะไม่ได้ดุอะไร
ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องฟังท่านเจ้าวาดเล่าหน่อย
คิดไม่ได้เลยเพราะมันไม่มีมูลเหตุอะไรไง
ไม่ระแวกระวังเลยไง ไม่เลือก ถ้า
มองในเรื่องพระอาจารย์เนาะ พระเถ่าคนแก่ โดนเด็กสอน อาจจะคิดแค่นั้นแหละ ชาวฟังชาวบ้านบ้าง ชาวบ้านเขาคาดกันว่าพระเรืองศักดิ์ น่าจะมีเรื่องที่ไม่พอใจแล้วเก็บสะ ค่ะ
ตัวก็นะครับบอกสาเหตุเดียวพูดผิดหูกันนะครับเบื้องต้นถูกแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าแล้วก็
ปืนนะครับแล้วก็นำตัวไปฝากขังอย่างไรก็ตามท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมาและเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์
ไปที่วัดแล้วนะครับเพื่อสอบถามข้อที่จริงเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ